วันนี้ไปดูที่พัทธลุงกันก่อนคุณผู้ชมเกิดเหตุคนร้ายใช้วุธสงครามไปยิงถล่มบ้านหัวหน้าศูนย์ประสานงานเทศบาลเมืองลำปำที่พัทลุงนะครับ
ก็ทำให้บ้านนั้นเสียหายแต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นร่องรอยความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะฮะเขาเป็นบ้านของนายละเอียดภัยมณีครับอายุหกสิบเก้าปี
อยู่ในซอยสามสิบถนนอภัยบริรักษ์ตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทลุงหลังจากสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
มีคนร้ายใช้วุธสงครามเข้าไปถล่มใช้คำว่ายิงถล่มเลยนะฮะใส่บ้านพักของนายละเอียดซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานเทศบาลเมืองพัทลุงชุมชนลำปำจนพรุนทั้งหลังแบบนี้นี่
กระจกเนี่ยเป็นรูพรุนเลยนะครับเช้าวันนี้พลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรพัทลุงเองก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานนะไปตรวจสอบร่องรอยที่บ้านหลังนี้อย่างละเอียดนะฮะก็เป็นบ้านปูนสองชั้นนะฮะบ้านเนี่ยทั้งหลังเนี่ยนะฮะถูกยิงเข้าที่บริเวณ

มีแน่ เบื้องต้นตำรวจก็มีการตั้งข้อสังเกตนะฮะเชื่อว่าปมเหตุน่าจะมาจากที่เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยไปดูเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ชนกันที่ปากซอยซึ่งคู่กรณีอีกฝ่ายอยู่ในอาการมึนเมา
นะฮะแล้วก็มีการพยายามไปแยกรถออกจากกันแต่ลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยฐานนะไปดูในเป็นพลเมืองดีนะภาพเนี้ยนะฮะก็เข้าไปห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายรถโดยบอกว่ารอตำรวจมาก่อนก็เลยมีการโต้เถียงกันแต่ลูกชายเขาไม่ใช่คู่กรณีค่ะแต่เข้าไปช่วยห้ามอืมแต่ก็มีการชกต่อยกันสุดท้ายตำรวจเข้าไปควบคุมอาการ
ก่อนที่ชายคนนี้จะขี่รถออกไปแล้วก็ข่มขู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้น อ่ามีการเอ่ยปากไว้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนหรือเปล่าที่กลับเอาปืนไปยิงถล่มที่บ้านเพื่อจะแก้แค้นลูกชายของเจ้าของบ้านแต่ตำรวจยังไม่ฟันธงเพราะว่าต้องรอสอบสวนอีกหลายประเด็นอาจจะมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนในบ้านนะฮะนั่น ค่ะจะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปแล้วก็รอดำเนินการกับคนที่